คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์กันหน่อยแล้วกันนะ
คือการเรียนออนไลน์เราเห็นใจเด็กยุคนี้เหมือนกันนะ
มันเป็นอะไรที่แบบไม่ง่ายเลยนะคะ

แต่ถ้าเกิดเราต้องมีวิชาการเรียนที่มันจะต้องปฏิบัติ

เกี่ยวกับการเรียนรำอยู่แล้วโดนรบกวน
น้องคนนี้ก็เหมือนกันกำลังถ่ายคลิปอยู่ดี
เพื่อนตัวนี้ด้านมาช่วย
ไม่รู้ช่วยให้ดีหรือช่วยให้ยุ่งหนักกว่าเดิม
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

ไอ้ เสียงน้อง มันจบเพลงแล้วลูก
ปกติเวลาลำเสร็จก้มกราบอันนี้ก้มกอด เออ

จะจบแล้วอันนี้คือท่อนจะจบแล้ว

สุดท้ายโอ้น้องตัวนี้อยากลำคู่ด้วยหรือเปล่า

มามาเออไม่ไม่ส่งมันแล้ว
คือน้องเขาบอกอย่างนี้โอ๊ยน้อยมันจะจบเพลงอยู่แล้ว
น้อยคือชื่อของน้องแมวตัวนี้ชื่อน้อยน้อยอะต้องอัดใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วคุณขาดิฉันบอกในฐานะเด็กเรียนรำว่ามันเหนื่อย ค่ะคุณรำมันเหนื่อย เออเหนื่อย
นะคะเห็นไหมมันเหมือนมาลำหัวดู ตัว ลอยเลยอะแล้วหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปหลายๆคนให้ความสนใจไงคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะแยะมากมายด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู มันเหมือนรำด้วยเลยอะ ครับ
นะบางคอมเมนต์เขาบอกไงรู้ไหม นี่เลี้ยงจิงโจ้ด้วยเหรอคะ ก็ดูมันกระโดดสิ กระโดดขนาดนี้เหมือนจิงโจ้ ว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงแมว อ๋อกระโดด

คุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบที่การถ่ายคลิปใหม่
ไหมไม่ค่ะหลังจากคลิปนี้โด่งดัง
ก็ถูกแชร์กันไปเยอะคอมเมนต์กันไปเยอะ
ล่าสุดน้องผู้หญิงคนนี้เขามีอะไร
อยากจะฝากบอกถึงทุกคนค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ทุกคนติดตาม
คือไม่คิดว่าทุกคนจะดูเยอะขนาดนี้แล้วก็
ตอนนี้นะคะ คือคลิปมันดังจนเจ้าของหออะค่ะ รู้แล้ว
นะคะว่าแอบเลี้ยงแมวนะคะแต่ตอนนี้ก็คือหาหอให้ด้วยนะ
เวร เวรกรรม ไอ้น้อยไอ้น้อยไปอยู่วัดดีกว่าเงี้ย น้อย

สงสารเจ้าน้อยก็เลยเอามาเลี้ยงไว้

ไม่รู้ว่าน้อยจะชอบวัดไหนบ้าง
กำลังตะเวนพาน้อยไปดูว่าเออ
ชอบวัดแบบที่มีพื้นที่กว้าง

น้อยจะไปอยู่ไหน
แต่เอาจริงน้องน่ารักอาจจะลองคุยกับเจ้าของหอดู

เรื่องนี้จะจบแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งนะ